เอาล่ะข่าวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าไม่รู้อะไรยังไงนะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างพี่แอนทองประสมกับหนุ่มเจมส์จิรายุ
หลายคนบอกว่าคู่นี้เนี่ยนะถือว่าเป็นคู่ซี้กันเลยทีเดียว
หนุ่มเจมส์เนี่ยเหมือนจะเป็นลูกรักของพี่แอนเลยเพราะเอ๊ะอะก็ชวนกันวิ่งพากันวิ่ง
แต่สำหรับพี่แอนทองประสมเขาบอกว่าหนุ่มเจมส์เนี่ยเหมือนเป็นทั้งคนที่รักและคนที่ชังด้วย

วันก่อนค่ะหนุ่มเจมสเพิ่งจะบอกเราว่าพี่แอนเนี่ยเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกตอนเช้า
คือกลัวพี่แอนมากกว่ากลัวไม่ตื่นอีกคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าโดนปลุกให้ไปวิ่งทุกเช้าเลย
ล่าสุดนะคะพี่แอนบอกว่าเจมส์จิเนี่ยพูดอะไรต้องหารนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าตัวจริงเนี่ยพระเอกรุ่นน้องเนี่ยต่อปากต่อคำแบบสุด
บางวันพี่แอนบอกก็น่ารักแต่บางวันพี่แอนบอกแหมมันก็น่าหมั่นเขี้ยวนะแสบมากเลยเด็กคนนี้
เดี๋ยวเราไปฟังพี่แอนเมาส์เจมส์จีกันหน่อยบอกเลยว่าทั้งฮาทั้งน่าเอ็นดูเลยล่ะค่ะ
คือจะว่ารักก็รักอะไรอย่างนี้จะว่าเกลียดก็เกลียด

รักเพราะว่าน่ารักนิสัยดีแล้วก็เชื่อฟังให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะชังก็จะ
นางก็จะมีความดื้อมีความบูลลี่เรา มีความไม่กลัว มีความแบบเออชอบบูลลี่ไม่กลัวแบบกล้าหาญกล้าพูด กล้าพูดให้เราแบบเจ็บปวด
คือก็แค่นัดกันว่าแบบโอเควิ่งไหมวันนี้ถ้าจะเบี้ยวให้ไลน์ทิ้งไว้ ไม่ไม่การเบี้ยวไม่ใช่ปัญหาเบี้ยวได้ถ้าไม่พร้อมเขาไม่ค่อยเบี้ยวนะคะน้อยมาก
ก็หล่อนนะ แต่ก็น่ารักดีก็เป็นทั้งลูกรักลูกชังนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ แหมเมาส์กันไปแต่ก็ไปวิ่งด้วยกันทุกวันอยู่ดีคุณผู้ชม